หนึ่งที่เราต้องตามต่อเนื่องนะฮะก็คือเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นที่มาท้าทายหนุ่มคนหนึ่งถึงหน้าบ้าน
หนุ่มคนนี้ก็วิ่งออกไปควงมีดดาบไปนะฮะไปไปมาเจอรุมทำร้ายร่างกาย
หนุ่มก็เลยสู้พอสู้ไปกระซวกตายไปสอง
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และมีหลายมุมมองมาก
ขอช่วยเหลือหนุ่มคนที่กระซวกเขาตาย
แต่หมอปลาบอกต้องมาพดุงความยุติธรรมกับเหตุการณ์
ครั้งนี้ย้อนไปดูคลิปอีกทีฮะ

คนมารุมอยู่หน้าบ้าน
มีใครบ้างล่ะเอาล่ะหลายคน

นัทธวุฒิมาท้าทายนัทธวุฒิฮะ

วิ่งออกไปจากในบ้านเลยปรีออกไป

พอหกคนมันเยอะกว่าหนึ่งคนอยู่แล้วนี่อีกมุมหนึ่ง
พอวิ่งออกไปแต่ควงมีดไปด้วยนะพอควงมีดไป
คนเดียวไอ้นั่นมันหกคนก็ลุมทำร้ายร่างกาย
แต่นัทธวุฒิเขาสู้เพราะเขามีมีดอยู่ในมือ
ก็กระซวกไล่กระซวกแทงไปส่งผลให้ฝั่งนู้นเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสสองคนและตายในที่สุด
เท่ากับว่านัทธวุฒิกลายเป็นคนร้ายฆ่าคนตาย

เกิดในชุมชนเรืองสอนซอยเพชรเกษมหกสิบสาม

มาจากการขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้ากัน
และไอ้ฝั่งนู้นมันแค้นฝั่งนู้นไม่พอใจ

แล้วตามมาหาเรื่องมึงขี่มอเตอร์ไซค์ปาดแล้วรถกูใหม่
ฝั่งนี้เขาออกไปฮะหนึ่งเดียวออกไปฝั่งนั้น

เหตุการณ์นี้ถือว่าฆ่าคนตาย
แต่หมอปลาบอกเออมันก็คล้ายกับใครอะ

ยิงปืนลุงวิศวะ อารมณ์ประมาณเนี้ย ใครลุงวิศวะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีงานนี้เลยชูมือฮะ
บอกอยากจะขอพดุงความยุติธรรม

เขาโดนท้าทายและถูกทำร้ายร่างกายก่อน
แล้วบ้านหลังนี้มีหนุ่มนัทธวุฒิอยู่กับแม่แก
แค่นี้แล้วคุณไม่เห็นใจไม่สงสารเขาเหรอ
เดี๋ยวฟังเสียงจากหมอปลาก่อนนะฮะ ดูแล้วก็นี่ไงก็อยากให้สังคมตัดสินเอา ว่าวันนี้หมอปลา
นายเอ้ยทนายภัยศาลและเสียเปียนอะสมควรลงมาช่วย
ครอบครัวนี้ไหม นะก็อยากจะฝากว่าเฮ้ย
ปลามึงมาเข้าข้างผู้ต้องหา อย่าคิดว่าเขาเป็นผู้ต้องหาดิ ถ้า
กระแสตีกลับไหมคือผมไม่สนใจกระแสอยู่แล้ว
เพราะกระแสไม่ได้ทำอาหารแดกให้ผม

เฮ้ยเราอยู่ในบ้านเราเรากำลังกินข้าวกับแฟนเรา
แล้วพวกคุณมาทำอะไรเรื่องมันเรื่องมันจบไปแล้ว

แล้วผมถามว่าและที่สำคัญน่ะ
ฝั่งนี้เขาคนนอกพื้นถิ่นพื้นที่ด้วย

คนที่เขามาเคลียร์กันเขาพูดจารักษณะนั้นเหรอ
ข่าวนี้ทำใจดีมีทีม
เขาเรียกว่าอะไรทีมบาสนัทธวุฒิคนแทง

ถ้าเกิดว่าตอนนี้ชาวเน็ตชาวโซเชียลมีเดีย

บางคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณไม่เห็นใจบาทเลยเหรอ
บาทโดนท้าทายแล้ววิ่งออกไปโดนกระทืบขนาดนั้น
หรือคุณจะให้เขาตายคาตีนไอ้พวกหกคนนี้
อันนี้มุมหนึ่งมุมนี้ก็คือทีมบาส
ทีมนัทธวุฒิแต่อีกมุมนึงบอกเฮ้ยบาสไปฆ่าคนตายนะ
มันเสียงแตกฮะแต่ในเพจอีเจี๊ยบเรียบด่วนบอกมาอีกแล้ว
ลูกฉันเป็นคนดีอีกแล้วไอ้คนที่ตัวแทงอะนะ
โดนแทงตายเดี๋ยวแม่เขาก็จะออกมาร้องเรียกความเห็นใจ
เพราะลูกโดนแทงตายลูกฉันเป็นคนดีอาการแบบนี้
ชาวเน็ตเลยบอกว่าเจี๊ยบเรียบด่วนถูกใจมาก
วนลงมาเจอที่เดิมที่เดิมหลายครั้งหลายคราว
ลูกฉันเป็นคนดีคำนี้มันเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินจริง

หมอปลายื่นมือมาขอพดุงความยุติธรรมกับเหตุการณ์ครั้งนี้
แล้วประเด็นนี้คือมันไม่ในกี่เคสนะคะ
ที่ชาวเน็ตส่วนหนึ่งเห็นใจผู้ต้องหานะ

ผมเชื่อเหลือเกินว่าสารท่านมีแนวทางในการพิจารณาคดีนี้
แล้วผมก็จะรอดูคำวินิจฉัยของศาลด้วย
เพราะว่าผมว่าอันนี้น่าสนใจคล้ายลุงวิศวะ
นี่เป็นกรณีศึกษาเลยนะคะ ค่ะ ใช่ครับ